และควรจะหาแผนสำรองเอาไว้รองรับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับทางด้านผู้บริโภคค่ะ ใช้งาน Google และ YouTube ที่เกิดขึ้นใน
ก็มีระบบตอบรับอัตโนมัติที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
โดยปัญหาการใช้งานที่เกิดขึ้นนี้ก็มีลูกค้ามากกว่า สอง ล้านรายที่ประสบปัญหานะคะ
ในการให้งานบริการผ่านเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ รวมทั้งผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือด้วย
นายถากร ตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
โดยจะแจ้งต่อทางกศธชเป็นลายลักษณอักษรในวันพรุ่งนี้
ส่วนทางด้านนายปฐมอินทโรดมผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีบอกว่า
กรณีนี้เปรียบได้กับการปิดปรับปรุงถนนเส้นหนึ่ง
จึงควรจะหาเกตเวย์หรือช่องทางอื่นเพื่อให้รถวิ่งแทนจะได้ไม่เกิดปัญหาค่ะ
ถ้ามีการปรับปรุงระบบก็มักจะแจ้งล่วงหน้าเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน
ว่าผู้ให้บริการในไทยรู้ล่วงหน้าเช่นกัน
ดังนั้นควรจัดหาโครงข่ายอินเตอร์เน็ตเพื่อให้บริการ
เมื่อไม่มีการจัดหาไว้ล่วงหน้าก็เลยเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างแบบนี้ค่ะ